ทีนี้มาดูมิติใหม่ของการเต้นขอฝนกันหน่อยนะคะ

ไปที่บุรีรำไม่ใช่

น้องเบนเทนอายุแปดขวบ นะคะน้องนักเรียนชั้นป.เออ
สอง โอ้โหเต้นเบอร์แรงขนาดนี้ฝนไม่ตกเนี่ยช่วยเกรงใจด้วยนะ ครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะว่าน้องเต้นเบอร์แรงขนาดไหนนะ
เต้นตามน้อง

แล้วเดี๋ยวจะอ่านข่าวไม่ได้นะคะเมาหัว

คุณดูนะคุณดูนะ เนี่ยเราเต้นต่อหน้าศาลพระภูมิให้

เอวโอ้ มันเป็นเพลงสมัยเราเด็กเหมือนกันนะ คุณร้องเพลงนี้ได้ไหม ลองสักหน่อยสิ

ลงมาเอาเหรอไม่ใช่เทเหรอไปคนละ
คือให้ผ้าเปียกอะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น ใช่ไหม
เป็นคลิปเต้นขอฝนนะคะชาวเน็ต
เขาแห่ชมแล้วก็แชร์กันเยอะเป็นความน่ารักน้องผู้ชายเนี่ย

น้องเป็นนักเรียนชั้นปสองนะคะ
โรงเรียนบ้านขามตาเป้า

ก็เป็นคนชอบเต้นตั้งแต่เด็กแล้วแหละ

พอเห็นว่าน้องไปเต้นหน้าสารพระภูมิแบบ

แล้วเอามือถือมาถ่ายแบบนี้แล้วก็โพสต์ลงในโลกออนไลน์
พอคลิปนี้นะถูกแชร์ไปหลายคนก็ชื่นชมนะว่า
เออเนี่ยนะเป็นอีกมุมหนึ่งมิติหนึ่งของการขอฝนนะคะ
และเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่บุรีรำสุรินทร์ด้วย

อาจจะเรียกเข้าธรรมเนียบเลย ดิฉันเชื่อว่าถ้านายกเห็นนายกจะไปเต้นด้วย

ใช่ใช่ออกกำลังกาย

คือเอาจริงเห็นแล้วมันอดขยับตัวตามไม่ได้
หน่อยสักหน่อยอีกทีไหม ต้องเดี๋ยวขอไป